ปราจีนบุรี ย้อนไปคุณผู้ชมปีที่แล้วจะมีการนำเสนอข่าว ค่ะ
จำได้ จำได้ เขา คุณ ยายคนนี้ เจ็ดสิบ กว่าแล้วนะ
โบราณเนี่ยแบบนี้แบบนี้ ยายยังขับไหว

เจ็ดสิบกว่าแล้วนั่นแหละแต่เลิกขับแล้วเพราะว่า
คนในครอบครัวเป็นห่วงครับคุณผู้ชม กลัว ว่ายาย กีเนี่ยจะเป็นอะไรไปแล้วก็ความจำไม่ค่อยดีแล้วด้วยเออ เอาละ เอาละ
ปีหกสี่ครับข่าวของยายกีหรือว่ายายราตรีร่มใส่อายุเจ็ดสิบห้าปีชาวอำเภอประจันตคามที่ปราจีน
ขับรถสิบล้อหัวยาวฉายาสิบล้อคอกระเช้าเนี่ยขับแบบธรรมัดทะแมงด้วยนะนี่
แต่ว่าล่าสุดอย่างที่บอกไปคือประกาศเลิกขับแล้วรถบรรทุกเนี่ย
เพราะอายุมากขึ้นความจำก็ไม่ค่อยดีแล้ว
โอ้นี่ขับไปอันนี้ขับมอเตอร์ไซค์ละขี่มอเตอร์ไซค์แทน มีหมามาช่วยส่งด้วยนะฮะขี่มอไซค์ เออ
รถคู่ใจของยายกี่มีคนซื้อไปแล้วนะ

ไปพูดคุยกับน้องชายยายกีชื่อ คุณสมเกียรติอายุหกสิบหกปี

เขาก็ร่วมกันซื้อรถสิบล้อกับยายกีนี่แหละพี่สาวของเขา
เป็นรถสิบล้อหัวยาวเอาจะมาประกอบอาชีพนี่แหละ
เขาเล่าให้ฟังว่ายายกีพี่สาวเขาเนี่ยไม่ได้อยากขายหรอกนะ
รถคันนั้นน่ะแต่ครอบครัวหารือกันแล้ว
เห็นพ้องต้องกันว่าไม่ได้แล้วต้องขายแล้ว
ยายกีอายุมากขึ้นแบบนี้ความจำเริ่มไม่ดีเหมือนเดิม
เป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยอยากให้เลิกแล้ว
อาชีพขับรถสิบล้อเลิกดีกว่ายาย
แต่ยายกีพี่สาวเขายังมีการแอบนะ

เหรอเออมีความดื้อมีความดื้อนะยายกี่นะ
แต่สุดท้ายทางบ้านก็เลยตัดสินใจขายไปแล้ว
ในราคาแสนสามหมื่นบาทครับ
โอ้โหแต่กว่าจะขายได้นะนักข่าว

ไม่ยอมเหรอ เออยายกีกับน้องชายก็คือคุณสมเกียจยื้อกัน
ขายไม่ขายขายไม่ขายสุดท้ายต้องขายครับ
เพราะอย่างที่บอกยายกีเนี่ยผูกพันกับรถคันนั้นมาก
ก็ประกอบอาชีพนี้มากว่าสี่สิบปีแล้ว
ขนาดขายไปแล้วยายกียังบ่นถึงรถทุกวันทุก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
ว่าไอ้คุณคุณป้านี่ขโมยรถออกไปวิ่งรถเหรอวิ่งวิ่งไอ้นี่เหรอ โอ้ยเนาะคิดถึงเนาะ อาชีพ จ้ะ
แต่ยายกีก็ ต้องเข้าใจนะว่าคนในครอบครัวเขาเป็นห่วงไง
เพราะว่าพออายุมากขึ้นการตัดสินใจอะไรมันอาจจะไม่ได้เฉียบคมเหมือนแต่ก่อนแล้ว
แต่นี่ดูตอนให้สัมภาษณ์นี่ก็ยังดูกระฉับกระเฉงอยู่
ออกไปหาเก็บผักบ้างอันนี้ลูกสาวเขาเล่าให้ฟังนะ
แต่ยายใส่หมวกกันน็อกด้วยต้องระวังด้วย นะอย่าขี่เร็ว เออใช่
แล้วก็ไม่รู้สายตาฝ้าฟางเกิดไปเห็นไฟแดงไฟเขียวเนี่ย

เดี๋ยวเบรกไม่ทันนะฮะระวังด้วย